ไปดูอีกเรื่องหนึ่งคุณผู้ชมค่ะที่เราเปลยกันเอาไว้นะคะที่บุรีรำค่ะ
มีเด็กชายปหนึ่งคนนึงเดินกลับบ้านมาหัวแตกเลือดอาบมาเลย

กลางหัวเลยค่ะแล้วก็ไปบอกผู้ปกครองบอกว่าเนี่ยโดนตะปูขูดในห้องน้ำ

บอกผู้ปกครองว่าเปล่าเลยน้องไม่ได้เกิดอุบัติเหตุไปเล่นแล้วโดนตะปูขูด
แต่โดนครูเอาไม้ตีจนหัวแตกต่างหากค่ะ
มีครูอนุบาลโรงเรียนแห่งหนึ่งในพื้นที่อำเภอโนนดินแดง
ใช้ความรุนแรงกับนักเรียนชายชั้นป หนึ่ง
ครูบอกให้เด็กโกหกว่าเป็นอุบัติเหตุไปเล่นในห้องน้ำแล้วโดนตะปูขูด
เพราะครูจะเอาเงินประกันอุบัติเหตุสามร้อยบาทค่ะ
แล้วคนที่ทำให้เด็กเป็นแผลก็คือตัวครูเองนั่นแหละเพราะว่าตีเด็กจนหัวแตก
ตอนแรกผู้ปกครองเข้าใจว่าเออลูกก็คงจะซุกสนแหละไปเล่นจนกระทั่งไปโดนตะปูเข้า
แต่พอมารู้แบบนี้ค่ะเขาบอกว่า ไปตามตามไปที่โรงพยาบาลนะคะเห็นสภาพลูกไม่ได้ใส่เสื้อนักเรียนแล้วก็มีคราบเลือดติดมือ
ครูเนี่ยไม่ได้มาดูแลไม่ได้มาส่งแล้วก็ไม่ได้แจ้งผู้ปกครองถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้น
ถึงได้เอกใจจนกระทั่งเพื่อนนักเรียนนั่นแหละมาเล่าให้ฟังว่าครูตี
หลังจากนั้นครูถึงจะค่อยมาขอโทษผู้ปกครอง ผู้ปกครองถามเลยนะคะว่าทำไมถึงให้เด็กโกหกทำไมไม่ยอมรับแต่แรก นี่หรือคือจรรยาบรรณของครู
ผู้สื่อข่าวเราก็ติดต่อสอบถามกับผู้ที่โพสต์รายนี้เลยค่ะเขาบอกว่าเด็กที่ถูกตีเนี่ยเป็นหลานชายของเขาเองอยู่ป .หนึ่ง
ส่วนครูที่ก่อเหตุเป็นครูผู้หญิงค่ะ ตอนแรกอย่างที่บอกไม่มีใครรู้หรอกว่าเด็กโดนครูตีจนหัวแตก เพราะครูเนี่ยให้เด็กโกหก สุดท้ายพอไปเค้นถามกับหลานชายหลังจากที่รู้เรื่องจากเพื่อนนักเรียนด้วยกันเนี่ยถึงได้รู้ว่าครูตีจริงๆ แล้วก็ไปฟังเสียงน้องพูดนะคะว่าทำไมครูถึงให้น้องโกหกผู้ปกครอง
ไปพูดคุยกับคุณย่าของน้องนะคะนางดำรงคำพันธ์เล่าให้ฟังบอกว่า
อย่างที่บอกแหละว่ารู้เรื่องจากหลานชายเพื่อนของหลานชายที่มาเล่าให้ฟังว่าครูอะ
ใช้ไม้เท้าค้ำยันตีหัวหลานจนแตกค่ะระหว่างเข้าแถวส่งกันบ้านในห้องเรียน
พอส่งการบ้านเสร็จหันหลังกลับปุ๊บครัวเอาไม้เท้าเคาะกลางศีรษะเลย
ตอนแรกยายบอกไม่เชื่อเลยไปถามครูด้วยตัวเองจนกระทั่งครูก็ยอมรับอะค่ะว่า
เอาไม้ตีหัวหลานจริงจริงครูบอกว่าไม่ได้ตั้งใจจะตีให้แตกอะ
แค่ต้องการจะเคาะเบาเฉยซึ่งบังเอิญอาจจะไปโดนน็อตที่ล็อกกับไม้เท้า
โอ้โหแต่หัวเด็กมันก็บอบบางอะนะ
เคาะทำไมแต่แรกดีกว่าตั้งใจจะเคาะเฉย
ทำไมต้องเอาไม้เท้าเคาะหัวเด็กอันนี้เป็นหนึ่งประเด็นนะคะ
ทีนี้พอรู้เรื่องเสร็จปุ๊บเนี่ยครูคนนี้ก็เดินทางมาที่บ้านมาขอโทษ
แล้วก็ซื้อของมาปลอบขวัญหลานเป็นนมสองกล่องค่ะ
ด้านนายประสิทธิ์ปู่ของหลานนะคะก็บอกเลยว่าเสียใจมาก
แล้วก็ติดใจกับการกระทำของครูมากที่ให้บังคับโกหกผู้ปกครอง
เพราะต้องการปกปิดความผิดของตัวเองแถมยังจะเอาเงินประกันสามร้อยบาทอีก

แถมยังกำลังก็ขอพูดว่าเป่าสัตว์นอนตลอดงานที่ลองหลาน

ลาดพลั้งกันได้แต่ก็ไม่ควรทำแบบนี้ทั้งให้หลานมาโกหกจะเอาเงินประกันแล้วก็เนี่ยค่ะข้อหัวหลานแตกแบบนี้ปู่เลยบอกว่าเดี๋ยวขอหา
อีกทีหนึ่งก่อนว่าจะแจ้งความดำเนินคดีกับครูรายนี้ไหม อืมนะฮะแหม่ตีหัวเด็กซะขนาดนี้นะต้องถามด้วยว่าสาเหตุเพราะอะไร
เคาะเบาเคาะทำไมก่อนนะคะ